ผ่านไปอีกหนึ่งคู่ก็แต่งงแต่งงานกันมาก็พักใหญ่แล้วนะ
สำหรับคู่ของพี่โดนัทมนัสนันนะคะ
คู่นี้ก็เลยถูกจับตามองเรื่องของการมีทายาท
ก็โฟกัสเหมือนกันนะว่าเรื่องการมีลูกคนแรกของคู่นี้เนี่ย

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่โดนัทเขาก็ยืนยันยืนกรานมาตลอดว่า
ยังไม่พร้อมมารอบนี้เหมือนจะเริ่มเริ่มใจอ่อนแล้วนะคะ
รับว่าจริงก็มีคิดบ้างแหละแต่สำหรับปีนี้เนี่ยยังมีไม่ได้
เนื่องจากว่างานเธอเนี่ยแน่นมากยาวตลอดทั้งปีเลย
ซึ่งคุณสามีเองก็เข้าอกเข้าใจเรื่องนี้ดีแหละค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันด้วย
ส่วนชีวิตคู่ของโดนัทเธอบอกว่าโอ้โหแฮปปี้ลงตัวดี
ถึงแม้ว่าหลังเนี่ยสามีจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหลังแต่งงานนะนะ
แต่แต่เปลี่ยนไปเรื่องอะไรฟังพี่โดนัทกันหน่อยดีกว่าจ้า
คือการเป็นสามีภรรยากันเนี่ยคือมันหมายถึงว่าเลิกรับส่งแล้ว

แต่งงานปุ๊บคนรถ ไม่เคยเห็นหน้าสามีเลย
บางทีเรากลับถึงบ้านเขาก็ยังไม่กลับ
ไม่ได้ติดงานนะไปเที่ยวไปเที่ยว

แต่มันพอเริ่มบ่อยๆมันเริ่ม เอ๊ะ
มันไม่เหมือนเดิมเนาะเออมัน

หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะเชียร์

อืมไม่ดีกว่านะ
ก็เลยเหมือนคุยกันเป็น วาระไปค่ะ